ไปดูเหตุการณ์กันต่อนะครับเรื่องที่ศาลอาญามีคำสั่งจำคุกขบวนการล็อกผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
จำนวนสิบห้าคนเป็นเวลา หนึ่งถึงห้า ปีโดยไม่รอลงอาญา
ล่าสุดพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ยืนยันว่าสมาคมยังคงจับตาการแข่งขันไทยลีกทุกระดับอย่างใกล้ชิด
โดยร่วมมือกับสปอร์ตเรด้าแล้วก็หน่วยงานต่างแล้วก็พบว่า
มีสโมสรที่มีส่วนรู้เห็นกับการล็อกผลสกอร์ สามถึงสี่ ทีมด้วยกันนะครับ
แต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะแน่ชัดซึ่งสามารถเอาผิดได้
ก็ฝากเตือนทุกสโมสรด้วยว่าการกระทำเช่นนี้ถือว่ามีโทษหนัก
และหากมีหลักฐานชัดเจนตำรวจก็พร้อมจะดำเนินคดี
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในอนาคตครับ